คุณผู้ชมคะช่วงนี้มาดูประเด็นเศรษฐกิจค่ะ
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อย่างบ้าน

การปล่อยสินเชื่อปล่อยเงินกู้

เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าพูดง่ายว่าปล่อยกู้ได้ไม่ถึงเป้า
แต่ทางด้านกระทรวงการคลังก็ออกมายืนยันแล้วนะคะ
ว่าจะไม่ปรับเงื่อนไขตามที่ร้องขอค่ะ
โดยนายวิสุทธิ์ศรีสุพรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ยืนยัน
ว่าจะยังไม่ปรับเกณฑ์โครงการบ้านประชารัฐ
แม้ว่าจะมียอดขอสินเชื่อผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์
หรือว่าทอศและธนาคารออมสินรวมเพียง หนึ่งหมื่น ล้านบาท
เป้าหมายทั้งปีนี้ สองหมื่น ล้านบาทนะคะก็คือครึ่งต่อครึ่งเลย
เพราะว่ามองว่าการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ทั้งสองธนาคารก็ยังดำเนินการได้ค่ะ
เชื่อว่าในปีนี้ทั้งสองธนาคารสามารถปล่อยสินเชื่อได้ตามเป้าหมายที่ สองหมื่น ล้านบาท
โดยการปล่อยกู้สินเชื่อบ้านประชารัฐหลังแรก
ส่วนใหญ่ติดเงื่อนไขที่กำหนดให้ปล่อยกู้บ้านราคาไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
หรือว่ากรณีที่มีที่ดินอยู่แล้ว ต้องการกู้เพื่อสร้างบ้าน
แต่ประเมินแล้วราคาที่ดินเกินเกณฑ์ก็ไม่สามารถกู้ได้เป็นต้นค่ะ
แล้วก็เพื่อช่วยให้ข้าราชการและรัฐวิสาหกิจมีโอกาสที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง
ทอศก็ได้ออกโครงการบ้านทอศเพื่อข้าราชการ
วงเงินเนี่ยสามหมื่นล้านบาท อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดในท้องตลาดนะคะ
หากซื้อบ้านราคา หนึ่ง ล้านบาท ก็จะผ่อนชำระประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือน
จากนั้นปีที่ ห้า จนถึงตลอดอายุสัญญากู้
เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครึ่งปีหลังได้นะคะ ครับ